ร้านข้าวมันไก่ที่สมุทรสงครามก็โดนไฟไหม้เหมือนกัน
ไหม้จากอะไรกันแน่เอ๊ะมันจะเกี่ยวกับสภาพอากาศร้อนไหม
หรือว่าสายไฟเก่าหรือยังไงกันแน่แต่เห็นสภาพแล้วดูน่ากลัวมากจริงค่ะ
ไฟลุกไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ซอยนัตตาไหว้พัฒนา หนึ่ง ที่หมู่ สิบสอง
ที่ตำบลบางขันแตกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ

ปรากฏว่าต้นเพลิงอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสามทับสาม
บ้านนั้นเขาเปิดเป็นร้านขายข้าวมันไก่
เจ้าของก็คือนางสาวทิพวันอินจำปาอายุสี่สิบปีค่ะ

ในร้านมีโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นไม้มันก็กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยล่ะค่ะ
รวมถึงมีถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลสามถัง

แล้วมันมีถังหนึ่งที่โดนความร้อนวาวมันรั่ว
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ก่อน
จนนำถังออกมาจากบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกแบบนี้ว่าอาจจะเกี่ยวด้วยนะ
อากาศมันร้อนก็เลยทำให้สายไฟเก่าของบ้านนี้มันละลาย
เกิดไฟฟ้ารัดวงจรแล้วมันลามไง
กลายเป็นไฟไหม้วอดทั้งหลังแบบนี้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องประเมินความเสียหาย
แล้วก็สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ